จากกรณีที่สนชสามสิบหกคนเนี่ย
เข้าชื่อเสนอขอแก้ไขกฎหมายลูก

ผู้ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัด

เรื่องนี้เมื่อวานนายกรัฐมนตรี
ก็มีการเรียกประธานกรกต.
เข้ามาพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว

และนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยต่อสื่อมวลชน
ว่าได้พูดคุยกับประธานกรกต.
คือนายสุภาชัยสมเจริญ

เห็นว่ายังไม่มีข้อสรุปอะไรเลยนะครับ

ไม่น่าจะกระทบกับรถแมพการเลือกตั้ง
ทุกอย่างยังอยู่ในกรอบเวลาเดิม

พูดถึงเรื่องปัญหานี้กันหน่อยนะครับ
คนอะไรเล่าเคอกี่คนที่พูดอะกี่คน ก็เลือกตั้งก็คือเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น ถึงวันไหนก็ทำวันนั้นอะกำหนดกำหนดไปแล้วไม่ใช่เหรอ มาพูดกันอยู่ได้จะแก้ตรงนู้นแก้ตรงนี้

ให้เขาพูดอยู่นั่นน่ะไม่เอาแล้ว นี่แหละครับซึ่งเมื่อวานนี้ในงาน
ก็มีนายสุภาชัยสมเจริญประธานกรกต.
ก็ประธานกรกตก็เปิดเผยเหมือนกันบอกว่า
คุยกับท่านนายกรัฐมนตรีแล้ว
เรื่องของความขัดแย้งจากการคัดเลือก
ตรวจการเลือกตั้งไม่น่าจะมีความขัดแย้งอะไร

เพียงแต่คัดเลือกเสร็จและส่งไปให้แต่ละจังหวัดประกาศ
ถ้ามีการคัดค้านขาดคุณสมบัติมีลักษณะต้องห้าม

ขณะที่นายกิติศักดิ์รัตนวราหะสมาชิกสนช.
ซึ่งเป็นหนึ่งในสามสิบหกสมาชิกที่เข้าชื่อขอแก้ไขกฎหมายลูกนี้
ยืนยันนะครับว่าการขอแก้ไขต้องมีเหตุผลอยู่แล้ว
เพราะถึงแม้ว่ากรกตจะมีอำนาจเลือกผู้ตรวจการเลือกตั้งตามกฎหมาย

เพราะคนที่ทำหน้าที่คุมการเลือกตั้งครั้งต่อไปคือกรกตชุดใหม่
ซึ่งกรกตชุดปัจจุบันไม่ควรทิ้งทวนวางคนของตัวเองไว้
ทั้งที่กำลังจะหมดอำนาจนะครับ
ด้านของนายวัลลบตังคณานุรักษ์สมาชิกสนช.
จากต้องผ่านขั้นตอนมากมายแล้ว
ก็มีแนวโน้มที่จะแก้ไขเสร็จไม่ทันการเลือกตั้ง
ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหกสองด้วย
เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นใหญ่มา สองสาม วันแล้ว